หมอปลากระชากผ้าเหลืองบุกกุฏิพระอยู่ร่วมสาวสอง
สาวสองนี่ไม่ใช่สองคนนะสาวประเภทสองอะ
เออก็บุกไปที่วัดแถวนครปฐมครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าระหว่างฟังข่าวนี้นะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าพระรูปนี้เนี่ยมีการเสพเมถุนหรือเปล่า
แต่ตอนที่ไปเจออยู่ร่วมกับสาวสองคนนี้จริงครับนี่มือมือปราบสัมภเวษี
แล้วก็ปราบพระนอกรีดด้วยหมอปลาครับไปพร้อมกับทนายความครับ
ไปพิสูจน์เลยเพราะว่าชาวบ้านเขาร้องเรียนฮะชาวบ้านแถวนั้นเขาร้องเรียน
บอกว่าเจอพระรูปหนึ่งอยู่ในกุฏิร่วมกับสาวประเภทสอง
ชื่อว่าพระวิถีเทวสาโรเรียกสั้นว่าพระแจ็คละกัน
พระแจ๊คเนี่ยก็อยู่ในกุฏิครับแล้วก็อยู่กับสาวประเภทสอง
แต่ยืนยันว่าไม่มีการเสพเมถุนนี่พระแจ๊คบอกแบบนี้
ส่วนสาวประเภทสองอย่างที่เห็นเลยพอเจอหมอปลา
พอเจอผู้สื่อข่าวก็ดูไม่ได้ตกใจอะไรครับ
แล้วก็อธิบายว่าเธอกับพระแจ็คเนี่ยนับถือกันเป็นพี่น้องฮะ
ไม่ได้มีอะไรกันจริงลองไปฟังดู
บอกว่า ตัวเราเองมีการเข้ามาเหมือนกับเสพเมถุนกับทางพระใน เสพเมถุนตรวจตรวจ

คือประมาณยังไงอะคะคือ มีเพศสัมพันธ์ อุ้ยถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์คงคง
คงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหนูว่าคือหนูเจ็ดวันหนูก็ทำงาน
เจ็ด วันนะครับ แล้วทำงานก็เจ็ดโมง
เช้าแปดโมงเช้าเลิกทุ่มหนึ่ง เสพเมถุนก็ จะเสพเสพคือไม่ไม่ไม่ไม่มีตรงนั้นหรอกครับเพราะว่า เป็นลูกพี่ลูกน้องกันมันเสพเมถุนมันก็ยังไงอยู่อะครับ ไม่แต่ดอม
แต่ถ้าทำจริงพี่เขาเป็นผู้ชายนะ

คือสาวประเภทสองคนนี้เนี่ยก็อ้างว่า
ที่เธอเข้ามาในกุฏิพระแจ๊คเนี่ยจะมาดูหนูแกสบี้ฮะ
คือเธอฝากหนูแกสบี้ให้พระแจ๊คเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ที่กุฏิ
ก็เลยเข้ามาดูส่วนพระแจ๊คล่ะอ้างบอกว่า
สาวประเภทสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องท่านจริง
ก็เข้าออกกันประจำหมายถึงเข้าออกกุฏินะ
ครับไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะเข้าออกกุฏิน่ะมาเป็นปีแล้ว
ก็ดูแลปัดกวาดเช็ดถูกุฏิให้ อยู่กันแบบนี้มาเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชม
แล้วพระแจ๊คเองมีโรคประจำตัวด้วยฮะท่านป่วยเบาหวานครับ
แล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วย ซึ่งน้องชายที่เป็นสาวประเภทสองคนนี้
จะเข้ามาช่วยดูแล ท่านยืนยันนะไม่ได้มีการทำผิดอะไรเลย
ถ้าสำนักพุทธจะเข้ามาตรวจสอบเชิญมาได้เลย

ดูแลเรื่องความสะอาดในกุฏิเพราะว่าพระแจ๊คแกป่วยเบาหวาน
ต้องฉีดยาอินซูลินด้วยห้องพักก็ต้องสะอาดเหมือนกัน
ทีนี้ครับหมอปลาไปสอบถามพระผู้ใหญ่ในวัดดู
พระผู้ใหญ่ท่านยืนยันนะครับว่าพระแจ็คไม่ได้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเลย
ที่ชาวบ้านร้องเรียนอะไม่จริง ถึงแม้ว่าสาวประเภทสองเนี่ย
จะเป็นเพศสภาพที่เนื้อแท้เป็นผู้ชายแต่รูปลักษณ์ภายนอก
ดูยังไงก็คล้ายผู้หญิงซึ่งก็ดูไม่เหมาะสม
ถ้าหากมาอยู่ร่วมกุฏิกับพระสงฆ์ครับแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องฝากให้สำนักงานพระพุทธศาสนา
ไปตรวจสอบหน่อยนะแต่ทางพระแจ็คและสาวประเภทสอง
ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจเป็นญาติเท่านั้นนะเป็นลูกพี่ลูกน้องนะฮะ
แม่แบบนี้มันก็โลกะวัชชะนะโลกติเตียน
ต่อให้พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีการเสพเมถุนจริงหรือไม่นะครับครับ